คนหกคนผู้ใหญ่กี่คน

จ้ะวันที่ยี่สิบหกนั่นแหละ

แล้วเวลาเข้าออกทำยังไงเนี่ย ไปเรือค่ะ
ก็เรืออย่างนี้แหละนี่เรือลำนี้แหละปีนี้ไม่ขึ้นเร็วเหมือนหกสองนะ
แต่มันขึ้นไม่ลดอ๋อขึ้นเรื่อยเล็กน้อยแต่ขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละ
หกสองเนี่ยมันขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นไวเก็บของไม่ทัน
แล้วลงไวไหมหกสองลงไวแต่ปีเนี้ยหกห้าเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นค่อยค่อยขึ้นแล้วก็ลงก็ไม่เร็วตอนนี้ยังไม่ลงอยู่เลย
ลำบากยังไงบ้างเนี่ยที่บ้าน ก็ลำบากทุกอย่างนั้นแหละเนาะ
คนแขนหักถ้าแขนไม่หักยายไม่ลำบากหรอกอืมแล้วแล้วลูกหลานอะ
ได้ทำมาหากินกันไปยังไงทำ เขาก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรนะอืม
เป็นกำลังใจให้น่าจะอีกสักประมาณเดือนหนึ่งอะ
ก็รอน้ำลดน้ำมันมาจากขอนแก่นมาจากอะไรกว่าจะไปลงแม่น้ำโขงนู่นอะ
ที่ผมคุยกับทางผู้ที่เขาเชี่ยวชาญหรือเจ้าหน้าที่เขาบอกอีกประมาณเดือนหนึ่ง

เดี๋ยวไทยรัฐทีวีฝากของไว้ให้ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เรามีพื้นที่ให้ทุก
คนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์
ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี